การเดินทางไปถึงของนักกีฬาแล้วนะครับ

ซึ่งก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะครับ

อาจจะไม่ได้กลับมาจัดการแข่งขันนาน
การพูดคุยแล้วก็สื่อสารถึงเรื่องการเดินทาง
ในเรื่องของเวลาระหว่างทีมนักกีฬาเอง

ก็ส่งผลเรื่องของโรงแรมนะครับ
จากที่ให้นอนห้องละสองคน
จะขอเพิ่มเป็นสามเราก็ต่อรองไปที่เรียบร้อย
แต่ว่าทีมงานสตาฟเนี่ยก็ยังไม่ลงตัวเกี่ยวกับเรื่องของห้องนอน
สนามซ้อมนะครับก็มีความพร้อมมาฝากเหมือนกันนะครับ

แล้วก็สนามแข่งขันยังมีการปรับปรุงโครงสร้างด้วย

จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อนะครับ
ความเคลื่อนไหวทั้งหมดของซีเกม
ก่อนที่บอลจะเตะวันพรุ่งนี้เป็นเกมแรก

ที่วันนี้ก็จะเริ่มการแข่งขันอย่างไม่เป็นทางการแล้วนะครับ
ติดตามกันได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
คุณผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางมาถึงประเทศฟิลิปปินส์แล้วนะครับ
ซึ่งบรรยากาศที่ศูนย์สื่อมวลชนก็ถือว่าคึกคักนะครับ
เพราะว่าสื่อมวลชนหลายชาติก็เริ่มเดินทางเพื่อที่จะมาทำข่าวการแข่งขันกีฬาซีเกมแล้วเช่นกัน
ส่วนทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยก็ต้องเจอปัญหาการจัดการของเจ้าภาพพอสมควรครับ
บรรยากาศของศูนย์สื่อมวลชนการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ค่อนข้างคึกคักครับ
หลังจากที่สื่อมวลชนจากแต่ละประเทศเริ่มเดินทางมารายงานข่าวการแข่งขันกีฬาซีเกมส์กันแล้ว
อย่างไรก็ตามกระบวนการในการรับบัตรสื่อเป็นไปค่อนข้างช้าครับเนื่องจากระบบการจัดการที่ยังไม่ลงตัว
โดยจากรายงานมีสื่อมวลชนลงทะเบียนทำข่าวซีเกมส์ครั้งนี้ประมาณ สี่ถึงห้าพัน คน
ขณะที่ทัพช้างศึกชุดซีเกมส์เมื่อวานนี้อากิระนิชิโนะเฮดโค้ชทีมชาติไทย
เป็นตัวแทนแถลงข่าวก่อนเกมการแข่งขัน
โดยเปิดเผยว่าไม่ค่อยโอเคกับการจัดการ
เพราะนอกจากสนามซ้อมจะค่อนข้างไกลแล้ว
อาหารการกินก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับนักกีฬา

และไม่อยากเอาจุดเล็กจุดน้อยมาเป็นข้ออ้าง
ส่วนการแข่งขันยอมรับว่าเป็นงานยาก

ส่วนในช่วงเย็นทัพช้างศึกลงฝึกซ้อม
ที่สนามซ้อมมหาวิทยาลัยฟิลิปปินส์
ซึ่งปรากฏว่าบรรยากาศที่สนามไม่มีความพร้อมใช้งานครับ

ทำให้นักกีฬาต้องเปลี่ยนเสื้อผ้ากันบนรถ

ทำให้ทีมมาถึงสนามช้ากว่ากำหนด ยี่สิบ นาที
นักเตะต่างวิพากษ์วิจารณ์ถึงความพร้อมของการจัดการแข่งขันครั้งนี้พอสมควร
ขณะที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้หารือกับคณะกรรมการโอลิมปิกสากล
ถึงกรณีที่เอกณิตปัญญาได้รับบาดเจ็บจนถอนตัว
และไม่สามารถส่งรายชื่อนักเตะเสริมได้
โดยล่าสุดการพิจารณาเป็นไปด้วยดีและอนุมัติให้ทีมชาติไทยเรียกผู้เล่นเสริมแทน
ทำให้ตัดสินใจเรียกพีรวัตร อัคธรรมกองหลังจากเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี มาเสริมทีมแทน
และนี่คือความเคลื่อนไหวการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ประจำวันที่ผ่านมาครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน ก็ติดตามกันได้นะครับกับบรรยากาศการแข่งขันหลังจากนี้ที่จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ประมาณสัก สิบเก้าวันกับยี่สิบวันได้นะครับการแข่งขันแล้วก็ลุ้นทีมไทยกันเตะแบบวันต่อวันส่วนกีฬาประเภทอื่นเดี๋ยวคุณวิรวิทย์พร้อมกับทีมข่าวก็นำทีมติดตามอยู่ที่ฟิลิปปินส์แบบทั่วถึงทั้งสองเมืองอยู่แล้วนะครับ